เราจะพาไปพูดคุยกับพี่วุฒิค่ะอัศดาวุฒิเหลืองสุนทร

จากนักแสดงมาเป็นผู้กำกับล่าสุด

เส้นทางเนี่ยเป็นมาอย่างไรเดี๋ยวไปพูดคุยกันเลยค่ะ
สบายดีหรือเปล่า ข่าวคราวไม่เคยรู้ สืบดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง

ก็ทำละครเล่นละครอะไรอย่างเงี้ย

คือก่อนจะมาเล่นละครนี้ตอนนั้นประกวดหนุ่มแพรว
ซิ่วไปปีหนึ่งตอนนั้น กำลังรอ entrance ค่ะ

เก้าสอง แล้วก็หลังจากเอ็นเหมือนน่าจะติดแล้ว ค่ะ

บรรยากาศเวลาเจอแฟนเป็นไงบ้างคะพี่วุ้น?

บางทีก็อาจจะไม่ได้ตื่นเต้นเราในฐานะนักแสดง ทั้ง ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าจริงๆคือเราทำหน้าที่อื่นด้วย เช่นพิธีกรด้วย
พิธีกรนอกสนามพิธีกรรายการหรือว่าบางทีก็เดินแบบถ่ายแบบเนี่ย
จุดเปลี่ยนที่ทำให้มันเป็นผู้จัดนะคะมาทำงานเบื้องหลัง
ก็คุณแดงตอนนั้นคุณแดง

บอกว่าให้คือเราอยากทำละครในแบบที่เราอยากทำ
คือเล่นละครมาเยอะแล้วรู้สึกว่าวันหนึ่งคือ
จะถึงเวลาหรือยังนะก็ไปเที่ยวไลฟ์เที่ยวขื่อเขาอยู่หลายปี
เขาบอกเธอยังเล่นละครเป็นพระเอกได้อยู่เอ้าเอาละครเรื่องนี้ไปเล่นอะไรเงี้ย
จนวันหนึ่งก็บอกอะอยากทำนักใช่ไหม อ่าไปทำซิทคอมมาเรื่องหนึ่ง อืม
เขาบอกไปทำมาอนุมัติแล้วก็ถ่ายมาเดือนหน้าออกอากาศ

พอหลังจากนั้นปั๊บคุณแดงก็บอกว่าทำละครเย็นมาให้ฉันเรื่องหนึ่งอะไร
เราก็ทำกู้ภัยหัวใจแหววเป็นละครที่เรตติ้งเฉลี่ยในปีนั้นสูงที่สุด
ชนะละครกลาง คืนด้วย ฮะ เราบอกว่าเออเฮ้ยเป็นละครเย็นเรื่องแรกของเรา อะไร ทุกอย่าง โอ้ ค่ะ อืม
ก็ประสบความสำเร็จนะ มันก็เราก็มีกำลังใจมากขึ้น
และช่องเองก็เห็นเห็นว่าเรามีผลงานที่โอเคเขาก็ให้งานมาเรื่อยๆ
ชีวิตความรักเป็นไงบ้างคะตอนนี้?
ก็เหมือนเดิม เหมือน เดิมก็ไม่ได้แบบเป็นความรักที่หวือหวาอะไร อืมค่ะ

กำลัง pre-teen และใกล้จะ pre-teen แล้วก็จะ

แล้วก็คอยดูแลเขาอยู่ห่าง

มีเส้นทางวงการบันเทิงที่ยาวนานได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ

ถ้าเราไม่ทำโอกาสที่เข้ามานั้นให้ดี

เผื่อเดินทางให้ลูกก็ได้นะคะเป็น one day trip
ข้างในก็จะมีอุปกรณ์ร่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วุฒิอัศดาวุฒิด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานละครด้วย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

ถ้าเราไม่ทำโอกาสที่เข้ามานั้นให้ดี

ทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ
พี่พุทธกล่าวไว้ถึงอยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างยาวนานนะ
นอกจากชอบพี่วุฒิแล้วชอบลูกสาวด้วยน้องสิง